ก็พูดคุณผู้ชมค่ะเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าว เรื่องของน้องเพชรพุ่มพวงกับพี่หญิงลีศรีจุมพล จำได้ไหม ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้เขาไปที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีไปร้องเพลงตั้งวง
เราจะบอกทุกคนว่าต้องช่วยกัน
ช่วยกันใช่ช่วยกันปั่นวิวเพลงนี้ค่ะ
เพลงตั้งวงเนี่ยเห็นเต้นสนุกแบบนี้ต้องเข้าไปดูนะ

เพราะถ้าถึงเมื่อไหร่น้องเพชรกับพี่หญิงลี
เขาเตรียมกลับมาทำการแสดงที่วัดทัพกระดานอีกแน่นอน
เพราะเชื่อว่าส่วนหนึ่งเนี่ยแม่พึ่งจะมาช่วยโดนบันดาลให้เพลงนี้ประสบความสำเร็จ
ส่วนช่วงนี้ค่ะพี่หญิงลีบอกว่าอุ้ยเตรียมเลย
พร้อมกับรับงานคู่แล้วด้วยนะตอนนี้นะ
และต้องการเจ้าภาพจำนวนมาก
จ้างได้เลยนะคะตอนนี้จ้างได้
จากเพลงตั้งวงแล้วพี่หญิงลีเนี่ย
ยังมีเพลงที่อยากจะมอบให้น้องเพชรเป็นการส่วนตัวด้วย

จะมีเพลงอะไรที่อยากให้กันเป็นการส่วนตัวลองไปฟังดูค่ะ
ถ้าได้ล้านวิวครับเดี๋ยวกลับมาอีกแน่นอนครับ
โอเค พี่หญิงพร้อมนะคะ ถ้าล้านวิวมาแน่
มาได้เลยค่ะ เพราะว่าเย็นมากกลางวันก็มาได้
สำหรับน้องเพชรเนี่ยหญิงลีจะร้องเพลงให้ฟังเพลงหนึ่ง

อะหนึ่ง สอง ฉันเปล่านะเข้ามาเอง

ฉันลากเข้ามาเอง

มาบันเทิงไทยรัฐ

ใครที่อยากจะเจอกับพี่หญิงลีและน้องเพชรพุ่มพวงมาร้องเพลงตั้งวง
แล้วก็พรุ่งนี้เปิดหน้าจอรอเอาไว้เลยบ่ายโมงครึ่งทางหน้าจอไทยรัฐ

เขามาโปรโมทเพลงตั้งวง
คุณผู้ชมค่ะที่มาของเพลงนี้เนี่ยจริงมันมีที่มาที่ไปอยู่นะ
ก็เลยมีเพลงนี้ตั้งวงรอชม ได้เลยวันพรุ่งนี้ใช่ ค่ะ